อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จะพาไปดูเป็นคลิปอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สนามบินดอนเมือง
ผู้โดยสารสองคนเนี่ยนะคะมาเช็คอินจะขึ้นเครื่อง
สรุปก็คือตกเครื่องเพราะว่าตัวเองมาช้าไปครึ่งชั่วโมง

ทำลายข้าวของที่อยู่ตรงบริเวณเคาน์เตอร์จนพังเสียหาย
คลิปนี้ปรากฏอยู่ในโซเชียลแล้วกำลังเป็นกระแสร้อนแรงนะคะ
มีการไปเปิดวาร์ฟของผู้ก่อเหตุเรียบร้อยแล้วนะคะ
และก็เรียกร้องให้สายการบินเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เหตุการณ์นี้เป็นอย่างไรดูภาพพร้อมกันค่ะ
เนี่ยค่ะมีการทำลายแบบเข้าของจนคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยร้องเสียงหลงออกมาเลย

เขานำมาเผยแพร่ตอนนี้ในโลกโซเชียลทั้ง Instagram Twitter Facebook
ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยพบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ แปด สิงหาคม
บริเวณเกรดห้าสิบสามของสายการบินแอร์เอเชีย
ท่าอากาศยานสนามบินดอนเมืองนะคะตอนหกโมงเย็นหรือว่าสิบแปดนาฬิกา
ทีนี้จากบทสนทนาในคลิปเผยให้เห็นค่ะ
ผู้โดยสารทั้งคู่เขาตกเครื่องเขาไม่สามารถเดินทางไปจังหวัดขอนแก่นได้ตามกำหนด
เนื่องจากเดินทางมาถึงเกตเนี่ยล่าช้าไป สามสิบ นาที
โอ้โหส่งผลให้ทั้งคู่แสดงความไม่พอใจอย่างที่เห็น
มีการตะโกนต่อว่าพนักงานเสียงดังพร้อมเรียกร้องให้สายการบินเนี่ยคืนเงิน
แล้วก็อารวาสนะคะพังคอมพิวเตอร์ที่ใช้เช็คอินหน้า gate เนี่ย
ของสายการบินเป็นอย่างนี้ค่ะเสียหายจนหมดเลยนะคะ ครับ
คุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยนะคะหลังจากเผยแพร่ออกไป
ชาวโซเชียลเห็นแล้วหลายคนไม่พอใจ
มีการเรียกร้องให้สายการบินนะคะเรียกร้องค่าเสียหาย
แล้วก็แบนผู้โดยสารทั้งสองคนห้ามใช้บริการอีก
เนื่องจากเป็นพฤติกรรมที่อันตราย
ขณะบางส่วนเนี่ยนะมีการตามหาประวัติของผู้ก่อเหตุเลย
ซึ่งก็พบว่าเคยดำรงตำแหน่งเป็นตำรวจในสังกัดสภ.นามนที่จังหวัดกาฬสินธุ์
ต่อมาขอลาออกจากราชการไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อไปทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ
ขณะที่ทางสายการบินไทยแอร์เอเชียยืนยันนะคะว่าพนักงานเนี่ยก็ได้ให้บริการด้วยความเรียบร้อยไปตามขั้นตอน
ก็มีการประกาศเรียกแล้วนะ ตอนนั้นเนี่ยมีการประกาศเรียกชื่อผู้โดยสารที่ยังไม่มารายงานตัวในการขึ้นเครื่องเนี่ยเป็นระยะระยะ
แต่ทีนี้เมื่อผู้โดยสารทั้งสองคนเนี่ยนะคะไม่มีการมาแสดงตัวก่อนเวลาเดินทางอันนี้ก็เป็นกฎของเขาอะนะคะ
ก็เลยจำเป็นต้องปฏิเสธการเดินทางและก็ให้บริการผู้โดยสารรายอื่นเนี่ยตามปกติไป
หลังเกิดเหตุการณ์ค่ะเมื่อวานนี้สายการบินไปลงบันทึกประจำวัน
เอาไว้แล้วนะคะที่สถานีตำรวจนครบาลดอนเมือง
พร้อมกับผู้ก่อเหตุแล้วก็ตัวแทนจากท่าอากาศยานไทยค่ะ
มีการพูดคุยไกล่เกลี่ยชดใช้ค่าเสียหาย
พร้อมดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายแล้ว ระหว่างนี้ค่ะ
สายการบินกำลังประเมินความเสียหายอยู่นะคะ ส่วนคู่กรณีก็แจ้งความยินยอมที่จะชดใช้ค่าเสียหายตามความเป็นจริงนะคะ